เรื่องราวสนุกสนานเฮฮายังไม่หมดแค่นี้ตามสไตล์ของตลอดข่าว
ช่วงนี้เนี่ยเพลงที่เขาฮิตกันมีอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงจินนี่จ๋า
แล้วก็มีคนทำคลิปต่างออกมาเยอะแยะหลากหลายเวอร์ชัน
ตลอดข่าวของเราก็อยากจะเต้นบ้างอยากจะโชว์บ้างก็เลยรวบรวมจินนี่จ๋าเวอร์ชันต่างๆ
มาฝากคุณผู้ชมติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดข่าวขำๆ
ที่กำลังฮอตฮิตตอนนี้มาฝากคุณผู้ชมกัน
แต่ละคนก็ขนลีลาออกมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครมาทั้งแบบเดียวแบบกลุ่ม
เราไปดูกันดีกว่าครับว่าลีลาของแต่ละคนนั้นจะเด็ดขนาดไหน
เป็นยังไงล่ะครับพริ้วไหวดังสายน้ำไหมล่ะ
ไม่รอช้าไปต่อกันเลยที่สาวคนนี้ที่ไม่ได้พกมาแค่ลีลา
แต่พกอะไรมาด้วยนั้นไปชมกันครับ
โอ้ย
สิ่งที่พกมาด้วยนั่นก็คือ ซีจีไฟม่วงพวยพุ่ง
ตามตัวระหว่างเต้นแม่สร้างสรรค์สุดไปเลยครับ
เรื่องของความสร้างสรรค์ยังไม่จบสายแดนซ์คนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ความคิดสร้างสรรค์ล้นเหลือ
เพราะเขาขนสวนผักมาร่วมด้วยเป็นยังไงไปชมกันครับ
งานนี้ขนมาทั้งดอกกะหล่ำแตงกวาและผักบุ้งคงต้องลงทุนน้องแล้วนะครับงานนี้
แบบเดียวผ่านไปแล้วขอเกี่ยวเพื่อนมาเต้นกันเป็นกลุ่มบ้างไปดูซิว่าลีลาของกลุ่มนี้เป็นอย่างไร
เรียกได้ว่าพริ้วที่สุดในสามโลกสายเอวนิดโชว์พุงหน่อยน่ารักน่าหยิกสุดๆไปเลยล่ะครับ
ปิดท้ายกันด้วยกลุ่มนี้เขามาพร้อมคอนเซ็ปต์ที่ว่า
เพราะต้องแน่นไว้ก่อนลีลาจะอ่อนก็ค่อยว่ากัน
เป็นยังไงไปชมกันครับ
เรื่องของพร็อพแน่นหนาคงต้องยกให้กับสามคนข้างหน้า
ส่วนคนสุดท้ายนั้นลีลาเด็ดจนต้องปรบมือรัวให้เลยล่ะครับ